ใช่ค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่ดีเอาซะเลย
เพราะว่าอ่านกันมาก็นานนานแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะ
ราคาซังนะคะสำหรับการฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองค่ะ
คนที่โดนคราวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ
พี่หนุ่มกะลานั่นเองไม่จบไม่สิ้นค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยออกมาอัปเดตว่าตอนนี้เดินหน้าทำตามกฎหมายอยู่นะ
รายงานตัวให้ถูกต้องทุกที่เพราะว่าโดนมาหลายหมายเหมือนกันนะทั่วประเทศเลย
ทั้งนี้ค่ะพี่หนุ่มเองก็บอกว่าที่ผ่านมาเอาจริงมันท้อแท้นะ
ต้องเดินทางไปทำงานด้วยแล้วก็ต้องเดินทางไปรายงานตัวตลอด
เข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นขึ้นโรงขึ้นศาลจะยี่สิบครั้งอยู่แล้ว
เกิดการภาวะกลัวเหมือนกันนะกลัวว่าจะต้องเข้าเรือนจำไปจริงนั่นเองค่ะ
ก่อนบอกเลยว่าท่าทีของคดีตอนนี้ดูแล้วอีกยาวค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เขาถูกจับกลุ่มตัวไม่เคยคิดจะหลบหนีค่ะ

ที่ใส่กุญแจมือเนี่ยจริงมันเป็นขั้นตอนของทางอาญา
บางศาลก็จะมีห้องที่กักกันตัว
หลายสารก็จะเป็นคุกจริงซึ่งผมก็โดนคุกบ้าง
โดนห้องกักกันตัวบ้างท้อครับแต่ตอนหลังนี่ผมว่าเริ่มชินแล้ว
ชินบ้างแล้วจะมีสิ่งที่ไม่ชินเลยก็คือการที่จะต้องแบบ
ไปขึ้นศาลก็จะมีลึกก็จะมีภาวะบ้างนิดหน่อย
เพราะว่าคือเราไปแล้วเราก็ลุ้นว่าขอให้เราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุก
จะว่าอายก็ไม่เชิงจะว่าทำหน้าไม่ถูกก็ไม่ใช่
เขาทักมาแล้วเรายิ้มละลื่นไม่ได้ครับยิ้มยิ้มละลื่นโบกมือครับพี่ครับพี่
มันไม่ได้ผมแบบไม่โอเคทำให้ผม เสียใจมากที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่ง
เราทำตามหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดอะครับเพราะว่าคิวงานผมเยอะมากด้วย
แล้วก็เราก็ขอความกรุณาจากพี่ที่ศาลและอายการยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงครับ

งานก็ต้องทำเดินทางไปรายงานตัวตลอด
เป็นขั้นตอนตามกฎหมายนั่นเองนะฮะ
นั่นแสดงให้เห็นว่ากฎหมายลิขสิทธิ์มันรุนแรงมาก
แล้วก็สำคัญมากก็ต้องระวังกันให้ดีด้วยนะคะ